สังวนอะไรไหมคะ
เชื่อมั่นในพี่เมย์ ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะ
ต้องดัง ขอทางหน่อยครับพี่หลบหลบข้างหน้าหน่อยครับพี่หลบหลบหลบข้างหน่อยครับ
เรากังวลอะไรไหม ได้จริงค่ะ ลงทุนสามสามพันอะ ได้ลงทุนหกพันได้ ค่ะ วันนี้เราเตรียมเงินประกันมาเตรียมเงินประกันมา

ขาดตกบกพร่องบอกพี่เขา อืมดูแล